คุณผู้ชมคะวันนี้กลางไร่ข้าวโพดที่สระบุรี
มีชายคลุ้มคลั่งมีมีดดาบคู่อลวาดอยู่กลางไร่อะค่ะ
ชาวบ้านเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มากันสิบห้านายครับ

ไม้งามปืนช็อตไฟฟ้าปืนกระสุนยางเพื่อไประงับเหตุ
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้นะคะ
นอนลง ค่อยๆกระตุกมา นั่งลงนั่งลง นอนไปนอนนอนนอนมา นั่งลงนั่งลง

เอาพอพอเอา ดูดู
ดึงขามาดึงขามา ดึงขามา เอวดิเอวเอวเอว อะไรวะ ทำไว้ทำไว้ ทำคอไว้ค้ำไว้ค้ำไว้
คอไว้ก่อน พันคอไว้ก่อน
ระวังขาเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ เดี๋ยวเดี๋ยว มา มามา
ด้วยความที่ผู้ชายคนนี้เหวี่ยงมิดดาบจนร่วงล้มลงไปเอง
เจ้าหน้าที่เลยใช้แค่ไม้งามกับโล่ค่ะ
ล้มหงายท้องลงไปเองเลยควบคุมตัวได้ มีด
ผู้ชายคนนี้นะคะชื่อว่านายประมาณอายุสี่สิบค่ะ
เขาอยู่กลางไร่ข้าวโพดเลยเอาก้อนหินทุ่มพื้นอารวาสคลุ้มคลั่ง
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะระงับเหตุนะคะ
จนสุดท้ายอย่างที่เห็นในภาพเขาก็ล้มลงไปเองก่อน
ก็เลยระงับเหตุได้ควบคุมตัวเอาไว้ได้
จากการตรวจสอบพื้นที่โดยรอบนะคะ
มีมีดพกสั้นตกอยู่ตรงนั้น

และนำตัวชายคนนี้ พาไปสงบสติอารมณ์
สพหน้าพระลานค่ะไปตรวจร่างกาย
ตรวจสภาพจิตใจที่โรงพยาบาลพระพุทธบาท
ก็หลังจากนี้ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
กู้ภัยที่ไประงับเหตุเขาก็บอกว่าหลังได้รับแจ้งอะค่ะ
พอไปถึงเห็นผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งมีมิดดาบสองเล่มเนี่ยนะคะ
เขาก็ต้องประสานลูกข่ายกู้ภัยว่ามาช่วยหน่อย
เดี๋ยวคนเจ้าหน้าที่น้อยไปเดี๋ยวจะเอาไม่อยู่

สมทบกันหน่อยสุดท้ายก็ควบคุมเอาไว้ได้ค่ะ ถือมีดแล้วก็อาละวาดก็ให้ลูกข่ายมาตรวจสอบ
คุณแม่ของชายคลุ้มคลั่งคนนี้นะคะ

แม่บอกว่าลูกชายคลั่งมาสามวันแล้ว
ที่ผ่านมาลูกชายมีอาการทางจิตทางประสาทค่ะ
เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลพระพุทธบาท
คุณหมอให้ยามาแต่ไม่ยอมกิน
นี่ไงปัญหาตรงนี้ค่ะไม่ยอมกินยาค่ะ
แล้วก็ชอบมีพฤติกรรมถือไม้ถือมีด

คลุ้มคลั่งก็จะพูดเรื่องพระเรื่องเจ้าคือพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะค่ะ อืม มันเป็นมาสองสามวันแล้วก็สังเกตมันหลายวันแล้วอะค่ะไม่ใช่วันเดียวไม่ใช่วันนี้นะหลายวันแล้ว อ๋อ ครับ ครับแล้วแล้วเพราะอะไรอะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันก็เป็น ที่เขาข้างมาก็เป็นเดือนนั่นแหละที่ไปไปบ้านโคราชกลับมาก็มาเป็นเลยนอนก็ไม่นอนไม่นอนไม่หลับเลย ก็ไม่นอนนี่แหละ เออ
สามวัน โรงพยาบาลพระบาท แต่ขาดยาหรืออะไรหรือเปล่า หมอเขาให้ยามากินแต่ไม่กินมันบอกว่าไม่เป็นอะไรก็พูดจะเรื่องพระเรื่องอะไรเขานี่แหละเรื่องพระเจ้าตากสิน
เที่ยวนี้ถ้าลูกชายกลับมาก็ต้องบังคับกินยากันหน่อยนะคุณแม่